เมื่อช่วงหนึ่งทุ่มที่ผ่านมานะคะได้มีการแจ้งเหตุเพลิงไหม้ค่ะ
ที่สำนักงานใหญ่การประปาส่วนภูมิภาคนะคะ อยู่ในซอยแจ้งวัฒนะหนึ่ง
เป็นลักษณะของอาคารสี่ชั้นค่ะแล้วก็เหตุเพลิงไหม้นั้นค่อนข้างลุกลามอย่างรวดเร็วนะคะ
ผู้สื่อข่าวรายงานเข้ามาในเบื้องต้นนะคะว่าไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ
หรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้แต่ว่ารักษณะของตัวอาคารค่อนข้างน่าเป็นห่วงว่าอาจจะเกิดการทรุดตัวลงมาได้
เดี๋ยวเราไปตรวจสอบล่าสุดกันหน่อยนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
คุณนิ่มนวลสุพรรณยศผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวียังคงอยู่ในพื้นที่นะคะ
ตอนนี้พร้อมสัมภาษณ์สดทางโทรศัพท์กับเรานะคะ คุณนิ่มนวลคะ
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ยังมีการขอกำลังเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากหน่วยต่างๆ
ที่อยู่ในระแวกนี้นะคะเข้ามาช่วยกันดับไฟนะคะที่ลุกไหม้อาคารการประปาส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่นะคะ
ที่ซอยแจ้งวัฒนะซอยหนึ่งอย่างต่อเนื่องนะคะตอนนี้ค่ะอุปสรรคในการทำงานนะคะก็คือว่า
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นก็คือต้นเพลิงเนี่ยอยู่ชั้นสี่ใช่ไหมคะ
แต่ทีนี้สำรวจแล้วอะค่ะ ชั้นสี่นะคะ ตอนนี้ค่ะ ความยาวของชั้นสี่คุณผู้ชมจินตนาการตามนะคะ
ความยาวประมาณหนึ่งร้อยเมตร ความกว้างประมาณยี่สิบเมตร ถามว่าจุดต้นเหตุของเพลิงอยู่ตรงไหนของชั้นสี่
ตอนนี้นะคะเพลิงอยู่เต็มอาคารพื้นที่ชั้นสี่เลยเพราะว่ามันเกิดลุกลามไปแล้วนะคะ
ความลำบากของเจ้าหน้าที่ก็คือหนึ่งตอนนี้นะคะมีการตัดกระแสไฟฟ้าภายในตัวตึก
การใช้น้ำถ้ามีกระแสไฟรั่วก็อาจจะดูดเจ้าหน้าที่จนเป็นอันตรายกับผู้ที่ทำงานได้นะคะ
สองก็คืออาคารนี้ค่ะไม่ใช่อาคารเก็บเอกสารนะคะ
แต่เป็นอาคารที่เจ้าหน้าที่ใช้ทำงานเป็นประจำทุกวันคือเป็นออฟฟิศ
เพราะฉะนั้นวัสดุเชื้อเพลิงก็คือหนึ่งกระดาษ
สองคือพวกเพอร์คัชชั่นกั้นทำงานแล้วก็วัสดุอุปกรณ์ในออฟฟิศทุกอย่าง
ตอนนี้ค่ะเจ้าหน้าที่เนี่ยที่สามารถทำได้นะคะ
ก็คือลากสายดับเพลิงเข้าไปนะคะค่อยไล่ต้อนไฟเข้าไปเรื่อยนะคะ
การฉีดน้ำก็ฉีดน้ำแรงไม่ได้ค่ะต้องฉีดเป็นละอองละอองนะคะ
ความยาวของรัศมีของของ
การพ่นน้ำเนี่ยก็อยู่ได้แค่สองเมตรนะคะก็ค่อยๆพ่นแล้วก็เดินหน้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ
แล้วก็คืออุปสรรคอย่างคือไฟถ้าเราใช้น้ำดับไล่ดับไปเรื่อยมันเหมือนง่าย
แต่ทีนี้ไฟมันมีความร้อนค่ะความร้อนเมื่อน้ำไปโดนไฟ
น้ำก็เกิดมีความร้อนขึ้นมาอีกเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ไม่สามารถที่จะทนอยู่ได้นาน
แล้วถังอากาศก็อากาศก็ใกล้หมดนะคะก็เลยต้องมีการผลัดเปลี่ยนกำลังเจ้าหน้าที่เนี่ย
ขึ้นไปทำงานตลอดเวลาลดความตึงเครียดแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ตรงนั้นด้วย
จากรถน้ำและเจ้าหน้าที่ที่มีการระดมกันเข้ามาช่วยเหลือตอนนี้แล้วนะคะ
สิ่งสำคัญที่มีการร้องขอไปก็คือรถอัดถังอากาศที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิง
เพราะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยถ้าจะว่าผลัดเปลี่ยนกันขึ้นไปทำงานจนอากาศเนี่ยหมดลงแล้วนะคะ
แล้วก็ตอนนี้ค่ะสิ่งที่เห็นเนี่ยดิฉัน มองเห็นแสงไฟในวงจำกัดแล้วนะคะ
นอกจากจะมีการดับเพลิงภายในอาคารแล้วค่ะขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ใช้สายยางฉีดขึ้นไปจากด้านนอก
คือฉีดเข้าไปจากด้านนอกไม่ใช่เพื่อดับไฟนะคะแต่เพื่อเป็นการระบายควันไฟ
ซึ่งทำได้สองวิธีค่ะตอนนี้เจ้าหน้าที่ใช้วิธีสองวิธีก็คือใช้น้ำฉีดขึ้นไปเพื่อให้กระทบด้านบน
ตกลงพื้นแล้วระบายควันออกมาอัดควันออกมาแล้วสองคือใช้พัดลมไฮโดรลิกในการดูดระบายควันระบายความร้อนออกมาเพื่อไม่ให้ความร้อนตรงนี้มันสะสมนะคะ
สะสมก็จะเกิดเพลิงไหม้ขึ้นมาอีก เจ้าหน้าที่ก็ต้องถอยมาอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ค่ะ เวลาผ่านไปประมาณ สอง ชั่วโมงแล้ว จากแสงเพลิงที่อยู่ระดับห้านะคะ ตอนนี้ลดลงมาอยู่แค่ระดับสามเองนะคะ แล้วก็สามารถทำได้เพียงแค่ควบคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัดเท่านั้น ยังไม่สามารถดับไฟได้ค่ะ
มาสอนคะ บางสำนักข่าวเขารายงานว่าตอนนี้เนี่ยอาคารที่เกิดไฟไหม้นะคะเริ่มจะทรุดตัวลงมาแล้วเท็จจริงยังไงคุณนิ่มนวล
คือ ลักษณะของการเกิดไฟไหม้นะคะ เมื่อมีความร้อนเกิดขึ้นมาเนี่ยค่ะ แน่นอน ที่เป็นเหล็กเป็นคานเป็นปูน เมื่อเจอความร้อนและเจอน้ำเข้าไปพร้อมๆกันเนี่ยเหล็กมันก็เกิดการอ่อนตัว ปูนก็อาจจะเกิดการแตกได้นะคะ แต่ว่าเหตุไฟไหม้ในลักษณะนี้มันมีโอกาสน้อยมากที่อาคารจะทรุดตัวหรือว่าตึกจะถล่มลงมา

เนื่องจากว่าน้ำมีน้ำหนัก อันนี้คือการแจ้งเตือน แต่ไม่สามารถยืนยันได้ว่าอาคารจะทรุดลงมาหรือไม่ เพราะว่าการที่จะประเมินว่าอาคารจะทรุดลงมาหรือไม่ต้องทำหลังจากที่ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยควบคุมเพลิงจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่งคาดว่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ที่วิศวกรรมสถานเนี่ยจะเข้า
ที่โดนแลนด์อาจจากความร้อนนี่ก็อาจจะล่วงลงมาค่ะน้ำฝ้าในส่วนที่เผื้องไหม้ไม่หมดแล้วโดนน้ำไปน้ำดับก่อนก็อาจจะล่วงลงมาได้ค่ะในลักษณะนี้ค่ะค่ะก่อนหน้านี้เนี้ยคุณนิ้มนวลรายงานว่าช่วงแรกแรกที่เกิดไฟไหม้เนี้ยมีเจ้าหน้าที่ของการปราปาส่วนภูมิภาพอยู่ในอาค

เกิดสถานการณ์เพลิงไหม้อะค่ะ นอกจากเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเจ้าหน้าที่กทมหรือว่าทหารตำรวจที่เข้ามาแล้วเนี่ยนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ยังมีรถพยาบาล ไม่ว่าจะเป็นหน่วยกู้ชีพนเรนทรหรือว่าอาสามูลนิธิปอเต็กตึงหรือร่วมกตัญญูที่รับผิดชอบในโซนนี้ค่ะ
เขาก็จะมาสแตนบายเมื่อมีผู้ได้รับบาดเจ็บก็จะนำส่งนำส่งไปที่รถพยาบาลเหล่านี้ทันที
ซึ่งก็จะจอดอยู่คู่กับรถดับเพลิงเลย แต่ว่าไม่กีดขวางการทำงานซึ่งกันและกันค่ะ ค่ะ
ในโลกโซเชียลตอนนี้เนี่ยมีการส่งข้อมูลกันค่อนข้างเยอะนะคะ
หลายพื้นที่ยังได้ยินเสียงหวอได้ยินเสียงรถดับเพลิงอยู่เลย
ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่ทยอยเข้าไปเพิ่มเติมอีกไหมคะ ตอนนี้นะคะ
มีการขอกำลังเจ้าหน้าที่เข้ามาเพิ่มเติมอยู่แต่เพลิงตอนนี้ค่ะ
อย่างที่ที่ฉันเรียนไปนะคะจากระดับห้าลดลงระดับสาม
เรียกว่าสามารถควบคุมเพลิงได้แล้วแต่ที่ยังยังได้ยินเสียงอยู่ก็คือว่า
เราไม่สามารถจะบอกได้ว่าเพลิงที่ลดจากระดับห้าลงมาสู่ระดับสามเนี่ย
จะปะทุขึ้นมาเป็นระดับสี่ระดับห้าอีกหรือไม่เพราะฉะนั้นเนี่ย
ถ้ามีเสียงสัญญาณฉุกเฉินไซเลนเนี่ยนะคะที่คุณผู้ชมได้ยินเนี่ย
อย่าตื่นตนกและขอให้เปิดทางให้รถเหล่านี้เข้ามาในพื้นที่ได้อย่างรวดเร็ว
เพื่อที่จะระงับเหตุตรงนี้ความเสียหายก็จะลดลงค่ะ
สำหรับประชาชนที่ต้องใช้เส้นทางแถวนั้นหรือว่าจำเป็นจริงๆที่ต้องเข้าไปในซอยแจ้งวัฒนะหนึ่งเนี่ย
ยังเข้าไปได้ไหมคะมีการปิดถนนมีการปรับเปลี่ยนเส้นทางการจราจรด้วยไหมคะ
ภายในซอยที่อยู่ของการปรับปลาตรงนี้นะคะ
แทบจะเรียกว่ามีหมู่บ้านมีบ้านเรือนประชาชนเนี่ยอยู่น้อยมาก
เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเวลาเข้ามาเนี่ยตรงนี้มันเป็นซอยที่ค่อนข้างลึกแล้วก็เรียกว่าแทบจะอยู่ท้ายซอยแล้วแหละ
เจ้าหน้าที่ก็จะมีการปิดกั้นรถที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเพราะว่าซอยเป็นซอยแคบค่ะ
ไม่ให้เข้ามาในพื้นที่นอกจากรถของชาวบ้านที่อยู่ข้างในนี้เท่านั้น
แต่ว่าชาวบ้านข้างในเนี่ยที่ที่ฉันเข้ามาในซอยเนี่ยค่ะค่อนข้างที่จะน่ารักมาก
เขาจะเอารถไปจอดที่อื่นก่อนเพื่อเปิดเส้นทางให้รถดับเพลิงหรือว่ารถกระเช้าเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ได้ก่อนนะคะ
แล้วก็ไปยืนดูหรือว่ายืนให้กำลังใจเจ้าหน้าที่อยู่ในจุดที่เจ้าหน้าที่กันไว้ให้ในพื้นที่ปลอดภัยเท่านั้นนะคะ
แต่ดิฉันพูดได้เลยค่ะว่าใน การประปาส่วนภูมิภาคตรงนี้ค่ะเป็นพื้นที่ค่อนข้างกว้างแล้วข้างนอกก็มีการกันคนหรือว่าผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นประชาชนที่จะเข้ามา